ถ้างั้นเราขอดูเป็นความรู้ได้ไหมคะว่ากับการแต่งงานที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จที่จะอยู่เป็นคู่กัน
คืองี้นะครับ ผมไม่ได้มองว่า ชีวิตของคนคนหนึ่งหรือในโลกใบนี้เนี่ยการมีครอบครัวที่สมบูรณ์คือการมีพ่อแม่ลูกสามีภรรยาอยู่ร่วมกันนี่คือ สมบูรณ์ที่สุดดีที่สุดมันไม่ใช่ ค่ะ ค่ะ
มันมีหลายหลายพื้นของชีวิตที่ตามพื้นดวงพื้นกรรมเนี่ยอย่างฟุกเนี่ยเขามีพื้นดวงที่หนึ่ง ดาวแห่งความรักคือดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวเขาก็เป็นนักรักรู้จักรักตัวเองหรือจะแบ่งปันความรักให้กับคนรอบตัว นัก
แต่ดาวความรัก ดวง นี้เป็น มรณะ กับตัวเอง ในพื้นดวงเดิมเลยดวงชะตาผู้ใดก็ตามที่มีดาวศุกร์ เน้นเน้นขีดเส้นใต้
ฐานที่เขามีกัน ข้อที่สอง ดาวเจ้าเรือนภพแห่งความรักคือดาวอังคาร คู่รักของฟุกเนี่ยตามพื้นดวงตามกรรมนำมาเกิดหรือมาเจอกันเนี่ยมักจะมีนิสัยงี้ขี้หึงขี้หวงเจ้าอารมณ์ดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลทำให้เกิดความเป็นนิดคือเบื่ออื ม

ครับเพราะเราต้องรับภาระต่ออะไร

ว่าต้องรับผิดชอบต่อสิ่งนี้ถูกต้องไหม
เพราะฉะนั้นเจ้าฟุกทำได้ยังไงที่ไม่ทำให้เขาหลง

เขาจะต้องมาหลงเราจนขาดสติ

ฟุกไม่ฟุกเล่านะฟุกฟุกไม่ได้เกิดขึ้น
โดยที่ฟุ๊กเนี่ยเป็นคนมีชีวิตผู้ชายอย่างเดียวนะฟุ๊กอยู่กับคุณย่าหรือคุณยายถูกต้องไหม

มันจะทำให้ชีวิตมีความนุ่มนวลและรู้จักที่จะเข้าใจความเป็นไปในผู้หญิงที่เราก็มีจิตวิญญาณเหล่านี้อยู่ในตัวเราที่เราก็คิดดีๆกับผู้หญิง
เพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดดีแล้วพูดดีเมื่อเขาเข้ามาแล้วเนี่ย มันเหมือนกันหมดเขาจะหึงจะหวง มีความเจ้าของเพราะฉะนั้นฟุกต้องแสดงให้ชัดเลยนะ
เพราะถ้าไม่ชัดแล้วเมื่อแต่งงานกันไปแล้วนะฟุกไปมีงานไปมีกิจกรรมต่างๆที่มันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่นำไปสู่จุดการมีครอบครัวซ้อนนะ
เขาจะรีบสรุปเลยว่า อยู่ไหนทำอะไรจะมีซ้อนใช่ไหมนู่นแล้วปัญหาเยอะมากเลย มันเป็นกรรมในดวงนี้
รู้วิธีหรือยังดูท่าทางมีคนปัจจุบันแล้วน่าจะรู้วิธีเยอะแล้วนะ
ก็พอสมควรรู้รู้ว่าไม่ไม่ไม่ไม่ก็คือเขาเราเราเข้ากันได้ไงเราเข้า กันได้น้องลีเข้า กันได้เขาก็ น่ารักเข้าใจ เออเออเออ
แล้วเข้ากันได้จนถึงครอบครัวจนถึงอาชิจนถึงใครต่อใครจนถึงน้องโบ มีวิธีการยังไง ใช่
ผมว่ามันเป็นความโชคดีส่วนตัวและความเป็นตัวของเขาที่เขาน่ารักคือเขาเนี่ยเหมือนกับว่า ของทุกฝ่ายเนาะ
ของทุกฝ่ายจริงไม่ว่าจะของโบเองหรือของผมเองด้วย ฟุกนี่นะ
ฟุกอย่าตกไปสู่กับดักนะในขณะที่ฟุกเดินผ่านชีวิตคู่มาครั้งแล้วแล้วแล้วมันต้องจบไปถึงจะดำรงอย่างอย่างอย่างไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยนะ ครับ
ว่าเขาอยู่เป็นเพื่อนเราคนหนึ่งที่เราเขาเคยมาตั้งท้องให้ลูกกับเรานะแล้วก็เคยใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย
แต่ฟุ๊กก็รู้อย่างหนึ่งว่าความที่ฟุ๊กเคยไปอยู่ต่างประเทศคนเดียว
ความที่ไม่เคยมีใครในวันนั้น เราเคยร้องไห้กี่ครั้งไม่มีเคยมีใครเห็นเลยเราเจ็บป่วยเราทุกข์เราสุขเราอยู่คนเดียว
แต่เพื่อมันมาอยู่อีกคนนึงเนี่ยหลายอย่างมันจึงรับแล้วร่วมกันไม่ได้
แต่วันนี้ทุกข์จะอยู่ร่วมกับอีกคนนึงถ้าเกิดเขายิ่งสมบูรณ์ในครอบครัวมากพ่อแม่ครบนู่นนี่นั่น
เพราะตัวเองก็อยู่คนเดียว บริหารได้ อันนี้ feeling ตัวเอง อันนี้ feeling พ่อหมอ เพราะผมรู้ว่าคนที่อยู่คนเดียวต่อ
เราใช้ชีวิตตั้งแต่นับหนึ่งมาจนเดี๋ยวนี้เนี่ยเราคน
ถึงกับเรานะ เพราะฉะนั้น ฟุกผู้บริหารไม่ได้นะตรงนี้จบ ครับ ได้ครับอาจารย์
ตามดวงเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดอยากแต่งแต่งเลย จริงเหรอ ทำไมตามดวงไม่ให้แต่งแล้วต้องแต่งได้เลยอะงงจัง ทำไมตามดวง

ในโลกนี้เนี่ยอย่าเอาดวงเนี่ยเป็นเครื่องพิพากษาหรือตัดสินชีวิตใคร
ผมไม่เคยเอาเรื่องโหรศาสตร์มาตัดสินชีวิตใคร
มันอาจจะมีเหตุปัจจัยอื่นเช่นว่าดวงนี้ไม่ใช่คู่กัน
ตั้งแต่เกิดแต่ผมจะไม่บอกอย่างนี้เอางี้
ตั้งแต่เจอกันมีกิจกรรมอย่างหนึ่งคือไปทำบุญร่วมกันบ้างไหม
มีกิจกรรมอย่างหนึ่งคือไปดูแลบ้านเด็กกำพาคนชะลา
ตลอดค่ะเห็นไหมคือทางยกเว้นแล้ว
มันก็ไม่ใช่แปลว่าดวงไม่ใช่คู่กันจะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คู่กัน
และที่สำคัญคือที่ฟุ๊กทำธุรกิจเรื่องเลขเด่นเลขสวยเลขอะไรก็ตามทีเนี่ย
ผมบอกเลยนะว่าเลขพวกนี้ในทางโหรศาสตร์เนี่ย
มันเป็นเลขที่ไม่ใช่แปลว่าคนจนสักคนนึงหรือไม่มีสตังค์เนี่ย
แล้วอยากคิดจะไปหามันอย่าไปหา บุญกุศลวาสนาที่มีแล้วเป็นไปเนี่ย
เมื่อคุณมีสตังค์แล้วนะของเสริมบารมีคู่บารมีเนี่ย
คุณจะซื้อสักสิบล้านยี่สิบล้านห้าล้านเป็นของที่จะมีเพราะเมื่อมีบารมี
ยิ่งควรจะมีมันจะเป็นมงคลเมื่ออยู่กับคุณ
เข้าใจไหมเช่นเลขทะเบียนรถผมตึงหนึ่งก็ต้องประมูลมาก็ซื้อมา
เลขโทรศัพท์ตองแปดตองอะไรมันก็ต้องซื้อมา
มาอยู่แล้วดีเพราะมันเป็นของคู่บารมีของคนมี
และให้มีมากยิ่งขึ้นแต่ ไม่ใช่แปลว่าไม่ได้มีทางทำหากินเลย อืม
อยากจะได้เลขนี้มาเพื่อหวังจะรวยหวังให้ตาย

หวังให้ตาย ถ้างั้นผู้หญิงคนนี้ปัจจุบันนี้เป็นคู่บารมีหรือยัง
ถ้าทนที่จะเรียนรู้ผมใช้คำว่าทนนะ

เป็นอย่างนี้นะในระยะเวลาสองปีนี้ก็รู้
ชาวราศีพฤศพนะในขณะนี้รวมถึงราศีพิจิกพฤศพกับพิจิก
ในระยะเวลาปี สองร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า และ หกสิบ เป็นเวลา สาม ปีที่เรียนรู้
และจะมีเรื่องมากมายที่คนในสองราศีนี้เลิกจากพัดพรากห่างไกลมาก ที่สุด โอ้ย
แต่ถ้ามันเรียนรู้ได้ซึ่งผมกำลังจะบอกไงว่า
คือผมไม่ได้ดูดวงผู้หญิงแต่มาดูดวงฟุกแล้วก็เจอตัวฟุกเป็น
บอกตรงว่าเคยเห็นเขาเราก็อยู่ในทีวีนะ
เรามาเจอเขาจริงก็เพิ่งจะเจอครั้งนี้เป็นเรื่องเป็นราว
ทุกทีก็อยู่ไกลไม่เคยได้เคยพูดคุยได้เห็นดวงจริง
เพราะผมก็ไม่เชื่อจากการเห็นเพราะเห็นฟุกมันก็แค่เสเพผู้ชายอะไร
แต่มาเห็นจากดวงแล้วมาพูดคุยฟุ๊กเป็นคนมีจิตวิญญาณในความเป็นคนหนักแน่น
ในทางชีวิตและเป็นคนรับผิดชอบต่อตัวเองต่อจิตวิญญาณ
เพราะฉะนั้นเมื่อตัวเขาเป็นแบบนี้แสดงเขากำลังไม่หลอกตัวเอง
ในการที่จะคบกับผู้หญิงคนนี้เพราะฉะนั้นแต่ว่าไม่ได้ดูดวงผู้หญิงคนนั้น
แต่คุณก็ยังหนีไม่พ้นกฎเกณฑ์ว่า ราศีพฤศพลัคนานะกับพิจิกเนี่ย
ปีห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์เนี่ยมันจะมีเกณฑ์เลิกพัดพรากจากเพราะอะไร
เสาเล็งรักเล็งจันทร์เสาทับรักทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติลูกเมียหนี
เสาเล็งลักเสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุราภูมิเวรอัศดาไว้จันทร์สิบเอ็ดกราหูเล่า

หนึ่งฟุกและคนเกิดราศีพฤศพระวังไว้ว่า
ถ้ามีความรักแล้วอย่าไปจ้องหาว่ามันจะเกิดอะไรเกิดขึ้น
แต่ให้รู้ให้รักษารักนั้นให้ดี
และร่วมกันที่จะรักต่อสู้กับอุปสรรคให้ผ่านพ้นให้ได้

สอง สืบสวนทวนความดูให้ดีว่าอะไรมันซ่อนเร้นอยู่

หลายคนที่ตกหลุมหรือกับดักแห่งความรักในการที่จะมี
ก็ห่วงเวลานี้แหละเข้าใจไหมครับ
เพราะฉะนั้นแปลว่าใครอยู่ราศีพฤศพราศีพิจิกในขณะนี้นะ

แล้วมันจะเป็นเวลาที่มันจะมีเงื่อนบางอย่างปมบางอย่าง
ที่คุณต้องเปิดอกจี้ให้ติด
แต่ฟลุ๊กไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานเร็วนี้ใช่ไหมคะ?

คิดไว้คิดไว้ตัวเองปรึกษาพ่อแล้วแต่ว่า

ไม่ใช่พ่อเราเออแล้วเราจะแต่งกับลูกสาวเขาได้

บ้านเราพร้อมแล้วเหลือเหลือเหลือหาเวลาเหลือหาเวลาก่อน
ผู้หญิงคนนี้ มีอะไรเงื่อนไขชีวิตอะไรทำให้เรา หลุดภาพ

ดวงชะตานี้ตนุมรณะเนี่ยมันเหมือนกับโดดเดี่ยวอ้างว่างว้างนะ
เป็นคนขี้โรคมีโรคร้ายโรคประจำตัวมรณะแปลว่าตาย

กรรมะเป็นปัตตนิจะรวยเมื่อมีเมียฟะทง